เอาคุณผู้ชมช่วงนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกกันหน่อยนะคะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวในแง่ของคดีความเรื่องของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ย

แต่ทีนี้มันมีประเด็นเสริมเข้ามาคือหลังจากที่มีกลุ่มยูทูบเบอร์
ที่เขาไปเกาะตามไปเกาะติดชีวิตลุงพลป้าแตนแล้วก็เนี่ยจนเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์
เขาอยู่กันมาพักนึงแล้วหลายเดือนแล้วจนกระทั่งล่าสุดมีการร้องเรียนจากชาวบ้านบ้านกกอกเลยบอกว่า
ช่วยให้คนกลุ่มนี้ออกไปได้ไหมเพราะเขาใช้ชีวิตกันไม่สะดวกใจใช้คำนี้ดีกว่า
เหมือนแบบถูกคุกคามบ้างหรือบางทีอาจจะเหมือนกับคือมันไม่สบายใจอะ
ยูทูบเบอร์เนี่ยเขาไม่ได้ไปบ้านลุงพลบ้านเดียวนะ

ไปทุกบ้านเขาเก็บบรรยากาศแล้วไปกันหลายคนนะ
หลายคนนะคะซึ่งหนึ่งในกลุ่มคนที่ร้องเรียนก็แน่นอนมีคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะ
เขาบอกว่ามันเดือดร้อนอะเพราะว่ากลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยมาคุกคามบ้างมาเข้ามาดูบ้านถ่ายบ้าน
บางทีก็ไม่ได้ขออนุญาตหรือยังขออนุญาตดิฉันหรือยังขออนุญาตผมหรือยัง

อาวุโสอำเภอดงหลวงแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มาพูดคุย
แล้วก็รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนี่ค่ะพ่อแม่น้องชมพู่นะคะ
นางสาวิตรีกับนายอนามัยวงศรีชาเอาเอกสารหลักฐานกว่ายี่สิบชุดเลยนะ
มาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
จริงแล้วแม่ก็ไม่เคยนางสาวดีชอบเรียกตัวเองว่าแม่ใช่ไหม
เวลามีข่าวเรื่องน้องชมพู่อะแม่บอกแม่ก็ไม่เคยมาร้องเรียนเรื่องการถูกคุกคามจาก
ยูทูบเบอร์แล้วก็เพจต่างนะแต่วันนี้แม่ทนไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่ลงมาก็เลยเอาหลักฐานมาให้
เป็นข้อความกับข้อมูลที่กลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยนะ
เอาไปลงด่าแม่ และเป็นข้อความอันเป็นเท็จด้วย
ว่าอย่างนี้นะคะไปด่าแม่แบบหยาบคายเลย
ที่ผ่านมาไม่เคยตอบโต้เพราะก็ทำมาหากินแหละไม่อยากสนใจ

ไม่ว่าจะทำอะไรแม่จะเปิดร้านขายผ้าก็เข้าไปปั่นป่วนว่าขายแพง
กลุ่มยูทูบเบอร์บางกลุ่มเคยถูกดำเนินคดี
แล้วก็ถูกตำรวจเรียกสอบปากคำแล้วก็เจอแม่ที่โรงพัก
ขอโทษต่อหน้านั่งตัวงอยกมือไหว้สวยบอกจะไม่ทำอีก
พอออกจากโรงพักก็กลับมาด่าทอแล้วก็ทำพฤติกรรมแบบเดิม
แม่บอกว่าอยากให้คนกลุ่มนี้ออกไปจากหมู่บ้าน
เพราะไม่ใช่แม่คนเดียวที่เดือดร้อนแต่ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนด้วย

ค่ะ อืมคือทั้งหมดนี้โทษครับแม่คือ
เป็นแต่ละช่องแต่ละช่องที่แม่เอามาเป็นเป็น
ใช่นี่ดูมาเทร้านผ้าแม่ ไม่ต้องอดทนแค่ไหน

เจ้าหน้าที่ที่มาวันนี้คือมาตามคำเรียกร้องของชาวบ้าน

ก็ควรจะมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยเหมือนกัน
ก็เขาบอกว่าจังหวัดเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนมาและมีชาวบ้านลงชื่อร้องเรียนว่าถูกคุกคามจากกลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยสี่สิบคนได้นะคะ
มาดูเรื่องการสร้างพญานาคกันหน่อยได้ไหมคะที่ลุงพลเขาสร้างอยู่ที่ร้านหน้าบ้านเขาอะ
มีคนเตือนมานะจริงตอนแรกหมอปลาเคยเตือนแล้วจำได้ไหม แต่ก็เขาก็ยืนยันว่าอยากจะสร้างทีนี้ล่าสุดค่ะก็มีคนบอกว่า เอ๊ต้องเตือนหน่อยนะบางทีถ้าบารมีไม่ถึงสร้างเดี๋ยวมันจะเจออุปสรรค ค่ะ
คือลุงพลบอกว่าก็เงินบริจาคที่ได้มาสร้างมันยังอยู่ในบัญชีก็ต้องใช้ให้เสร็จตามที่คนบริจาคมาไม่งั้นเดี๋ยวโดนประเด็นหาว่า
สถาบันโหรศาสตร์พยากรแห่งประเทศไทย

บอกการที่ลุงพลสร้างพญานาคเนี่ย มันมีแต่ความขัดแย้งเกิดขึ้น
ช่วงจังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบอายุลุงพลจะเข้าเคราะห์
โคจรดาวพระเคราะห์ดาวเสาดาวแห่งอุปสรรค

การสร้างพญานาคเป็นอุปสรรคมีผลต่อดวงชะตา
อีกทั้งการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่
จะต้องมีผู้ร่วมอนุโมทนามาก
เพราะถ้าบารมีผู้สร้างไม่ถึงก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบได้
ว่าอย่างนี้ค่ะแค่นี้จบ เตือนไว้
ส่วนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

มีข้อมูลออกมาให้เราได้ตามส่องกันรายวันจริง
เมื่อเช้าค่ะไปที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทศ.

ฐานความผิดตามพรบป่าสงวนจากการครอบครองไม้มะค่าแต้ห่วงห้าม
การก่อสร้างวังพญานาคแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอื่น
ทำให้ป่าสงวนเสื่อมเสียสภาพ
แล้วก็นำหลักฐานพิกัดที่ตั้งของสิ่งเกาะสร้าง
อยู่ในเขตป่าดงภูพาลจังหวัดมุกดาหาร
ไปประกอบการแจ้งความด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านกกอก
มีหลายแง่มีหลายมุม
แต่อย่าลืมว่าเรื่องนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด